มาฮากับคุณพ่อลูกสองพระเจ้าโจ๊กกันหน่อยนะคะ
พร้อมกับข้อความว่ามึงว่ากูติดยังวะ

เป็นรูปที่หลายคนเนี่ยเขาแชร์ผ่านทางโซเชียลเยอะมากนะคะ
คือเหมือนเป็นการล้อเลียนแหละว่าเออแบบอยู่บ้านอะหลายคนก็นอยไงว่าเราติด
มาตอนเช้ามันเป็นคำถามแรกกับตัวเองว่าเฮ้ยติดยังวะต้องเช็คสุขภาพตัวเอง
ใช่นะหลายคนตื่นมาก็แบบเอ๊ะถามตัวเองว่าเจ็บคอมีไข้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมได้คำตอบทันทีจากทั้งเพื่อนศิลปินอย่างพี่สิงโตนำโชคธอมอิสราแกงส้มธนทัศน์
ซึ่งพร้อมใจกันแซวไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะว่าไม่เสพก็ขายบ้างล่ะให้ไปบำบัดบ้างล่ะ
งานนี้ทำเอาบาเจ้าโจ๊กถึงกับอึ้งในคำตอบกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นเรื่องขำไม่อยากให้คุณผู้ชมเครียดนะคะช่วงนี้เรื่องที่เครียดมันเยอะ
เราก็เลยเอาเรื่องขำขันมาเล่าสู่กันฟังหน่อยอย่าเครียดแล้วก็อย่าดราม่านะคะ
เป็นสิ่งที่เขาโพสต์เขาแชร์กันก็ดูให้เป็นเรื่องขำคิดบวกเข้าไว้นะ ใช่ค่ะ